พี่รงกับพี่

Small talk หู ฟังอะที่ไอ้ หูฟัง

Small talk กันเดียว ได้ไง อุปกรณ์ เออ
มันก็มีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไปหาซื้ออะไรพี่ตี จะไปหาซื้อทันไหมล่ะตอนนี้
อืมเอางี้แล้วกัน ผมจะถามหน่อยว่า อุปกรณ์สำหรับโทรศัพท์มือถือชนิดใดราคา

โอ้ยขอบคุณแก๊งป่วนค่ะสนุกมากๆเลย
โอ้เป็นไงคะหัวเราะจนแบบว่าเหล็กดัดฟันติดกับริมฝีปากเลย
นะคุณนุ๊ก สนุกนะสนุกจนลืมสังเกตเลยหรือเปล่าว่าเมื่อกี้เขาถามว่าอะไร
ปกติใช้โทรศัพท์แล้วมีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้าง?

สาย ชาร์จ ที่ชาร์จ แบตใช่หลัก
เคสโทรศัพท์ อ่าอย่างนี้น่าจะรู้ราคาหรือเปล่า

งั้นมาลองดูกันก่อนดีกว่าค่ะว่าอุปกรณ์สำหรับมือถือมีอะไรบ้างขอคำถามออกมาเลยค่ะ
นี่คืออุปกรณ์มือถือนะคะทั้งห้าชนิดนะคะ

เวลาขับรถจำเป็นอย่างยิ่งนะคะต้องใช้นะคะฟังเพลงก็ได้นะคะ
จะได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ
เวลาเซลฟี่นะก็จะสว่างมากๆเลยแบบอุ๊สวยอะไรขนาดนี้
หน้าสว่างอืมอ่าดูดีตีนกาลบนะคะ
และอันที่สามค่ะเป็นสายชาร์จแบตแบบสองหัว
เวลาฉุกเฉินแบตหมดทุกคนควรมีพกไว้
เวลาไปไหนไม่มีปลั๊กไม่มีสายชาร์จอันนี้ช่วยได้เยอะจริงๆ
ส่วนอันนี้สาวๆ หลายๆคนไม่ควรพลาดเลย
ไม้เซลฟี่เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปหรือชอบไปเที่ยวคนเดียว
ถ่ายเองไม่ต้องง้อใครโดยเฉพาะสาวที่ยังไม่มีแฟน

นี่คืออุปกรณ์สำหรับมือถือทั้ง ห้า แบบ ห้า ชนิด
คุณนุษย์คะต้องหาให้เจอว่าอะไรถูกสุดไปหาแพงที่สุดค่ะ

คุณนุษย์คะเป็นไงคะยากง่ายไหม
ก็ดูแล้วราคาเหมือนจะไม่ไม่น่าจะต่างกันมากนะคะก็
ถ้าในใจของคุณนุชคิดว่าอะไรถูกสุด
ไม่แน่ใจระหว่างสายเอ่อสายชาร์จกับ
สายชาร์จสองหัวหรือว่าหูฟังไม่มั่นใจว่าอะไรถูกกว่ากัน

ใช่ไหม มีอะไรบ้างในห้าชิ้นนี้ที่คุณนุชมีแล้วใช่ค่ะ
หลักๆก็มีแค่สายชาร์จกับ
เอาล่ะวันนี้ต้องเรียงให้ถูกค่ะ
จากถูกที่สุดไปหาแพงที่สุด
ถ้าทำได้ครบห้าข้อรับเลยค่ะ สามหมื่น บาท

เพื่อจะหาให้เจอว่าอะไรถูกสุดและแพงสุด
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ

เป๊กว่าข้อนี้สำหรับคุณนุชนะไม่น่ายากนะคะ
ผ่านไปแล้วค่ะสิบวินาที
สวยค่ะเป็นนางแบบเดินโพสต์ไปด้วยก็ได้นะคะ
หมุน full turn ให้ดูสักสองรอบ

ผ่านมาครึ่งทางเหลืออีกสามสิบวินาที
สังเกตเลยและอยากจะเปลี่ยนตรงไหนไหม

คุณนุชเข้าประจำที่เลยค่ะ

ไม่รู้ว่าตรงใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะ
งั้นพักให้คุณนุษย์หายใจหายคอสักครู่ค่ะ

สามหมื่นจะเป็นของคุณนุษย์หรือเปล่าค่ะ